คือไม่ได้แจกทั่วหน้าแล้วห้าสิบหกล้านคนใช่ไหมยกตัวอย่างนะครับ
ถ้าเกิดว่าเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน นั้นอาจจะไม่ได้เกิน ห้าหมื่น อาจจะไม่ได้
หรือว่าอาจจะแจกเฉพาะคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ซึ่งมีอยู่ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนโดยประมาณในประเทศนี้

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องที่ส่งจากทางคณะอนุกรรมการ
ไปยังนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้มีการเคาะ

ผู้สื่อข่าวก็ต้องมีการสอบถามนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูปฏิกิริยาของนายกรัฐมนตรีนะฮะ

เหมือนตึงไหมคุณกายถ้าเราสังเกตแบบนี้ ครับ

เพราะว่าในโลกออนไลน์นี่คนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นนโยบายหลักของทางเพื่อไทยด้วยถูกไหมครับ

แล้วก็ประกาศว่าพอตั้งรัฐบาลประกาศว่าจะทำให้ได้เนี่ยนะครับแต่ถ้ามันมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเนี่ย
เอาเป็นว่าผมคิดว่าแฟนคลับเพื่อไทยเองก็คงจะไม่พอใจนะครับทีนี้
นะครับไม่ได้มีการตอบคำถามความคืบหน้าโครงการนี้แต่อย่างใดนะครับ
นักข่าวนั้นถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณจุลพันธ์ในฐานะรัฐมนตรีช่วยคลัง
เรื่องคุณจุลพันธ์นี่นะครับ เป็นท่านเป็นรัฐมนตรีคลังที่มีความรู้มีความสามารถมีการพูดคุยกันตลอดนะครับ
อย่าไปอย่าไปพูดอย่าไปด้อยค่าอย่าไปอะไรนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทีมเดียวกันตลอดเวลาครับ
มีความมั่นใจในตัวท่านตลอดครับขอบคุณครับ
นี่ครับคือที่เราผมพูดตอนต้นว่าคุณจุลพันธ์ตอนนี้งานหนัก

เบนเป้าไปทางรัฐมนตรีท่านนี้แล้ว ใช่
ว่าเอ๊ะเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยนะครับซึ่งตัวของนายกซึ่งเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยเนี่ยนะครับก็ยืน
ว่าคุณจุลพันธ์เป็นคนมีความรู้ความสามารถนะครับคุณผู้
คุณผู้ชมครับหลังจากมีแนวโน้มว่ารัฐบาลนั้นอาจจะตั้งเกณฑ์ขึ้นมาทำ
ความสนใจมากที่สุดก็คือที่บอกว่าจะแจกให้กับคนไทยทุก
คนนี่ที่มีอายุสิบหกปีขึ้นไปครับซึ่งเป็นนะครับเขาว่าไงนะช่วง
วัยทำงานตามกฎหมาย ค่ะอันนี้รู้สึกว่าจะสิบสองเมษายนนะเมื่อกี้
ถ้าดูหน้าเพจที่คนย้อนย้อนถ่ายย้อนกลับไปดู ใช่คือคือมัน
มีความหมายอย่างหนึ่งนะคือเขาตั้งใจจะใช้นโยบายนี้ตอน
แรกนะฮะในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนบริโภคพร้อมกันทั่ว
ประเทศและตั้งใจให้คนกลับบ้านไปใช้เงินช่วงสงกรานด้วย
ใช่นะครับอันนี้มันเป็นเชิงสัญลักษณ์นะแต่ว่าก็นะครับคือหลังจาก
ขึ้นมาแล้วแล้วมันก็จะอยู่ตลอดไปบนโลกออนไลน์นะครับค่ะ
คนก็เข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะแยะมากมายนะครับเอามา
ให้ดูประมาณนี้นะครับนี่คือปฏิกิริยานะครับคือตอนนี้หา
เสียงไว้แล้วเนี่ยนะครับประกาศไว้แล้วด้วยเนี่ยนะครับว่าจะทำ
เนี่ยถ้าไม่เดินหน้าเนี่ยก็อาจจะ เจอแรงเสียดทานในลักษณะ
แบบนี้พอสมควรนะ นะครับ ใช่แต่ว่า ถ้าจะเดินหน้านักวิชาการทางฝ่าย
เศรษฐกิจก็มีการแสดงความคิดเห็นก่อนหน้านี้กันอย่างเรียก
ว่าคับข้างเลยนะคะ

มันจะเป็นสภาวะที่ค่อนข้างยากลำบากนะ
แต่ว่าอำนาจก็อยู่ในตัวของคอรมอนะครับ

อันนี้ยังอยู่ในส่วนข้อเสนอของอนุกรรมการอยู่